เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปดูฟาร์มผักที่เกิดขึ้นจากความไม่ตั้งใจจนสร้างรายได้ให้กับเขาผู้นี้ถึงเดือนละสิบหกล้านบาท
จากนั้นจะพาไปพบกับเศรษฐีป้ายแดงคนใหม่

ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

พบกับเคล็ดลับการทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการเศรษฐี ป้าย แด เศรษฐี ป้าย แดง
ข่าวแรกวันนี้นะคะแม่จะพาไปกินขนมปังเจ้าเด็ดเยาวราช
ที่รายได้หลักแสนต่อวัน โอ้โหเดี๋ยวเราต่อเดือนนี่จะเป็นหลักแสนยังยาก
ผมนึกได้แค่วันละสามร้อยวันละสามร้อยเอง ถ้าอยากจะรวยฟังทางนี้เลยนะคะ
วันนี้เนี่ยมีเคล็ดลับการเลือกทิศทางการค้าตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ
ที่จะทำให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ มาเรื่องมูเตลูเลยเหรอครับ
ดูก่อนรวยก่อนจัดเต็มไปเลยค่ะ
คุณปู่สวัสดีค่ะ คุณปู่อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย สวัสดีครับ
หนึ่งร้อยสามปีแล้ว โอ้โห

ของคุณปู่เนี่ยขนมปังเนี่ยอร่อยกว่าเจ้าอื่นอื่นนะคะ
เคล็ดลับยังไงบอกหนูสักนิดนึงได้ไหมคะ
คุณปู่มาขายอยู่ตรงนี้เนี่ยนานเท่าไหร่แล้วคะ

แล้วที่เขาบอกว่าคุณปู่เนี่ยขายรายได้ได้กว่าแสนบาท

เดือนนึงนี่ได้เป็นหลักล้านเลยเหรอคะเนี่ย

และนี่นะคะก็คือขนมปังเจ้าเด็ดเยาวราชนะคะ
ที่ถ้าใครมาที่เยาวราชเนี่ยต้องมาชิมนะคะ
เพราะว่าถ้าไม่มาชิมเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงเยาวราชนะคะ

ก็คือเรื่องของห่วงจุ้ยนะคะ
อย่างในเรื่องของความกว้างของร้านค้านะคะ

ควรที่จะมีส่วนของหน้าร้านนะคะ
ติดริมถนนเยอะเยอะนะคะจะทำให้มีลูกค้านะคะ
เข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากเลยค่ะ

ไม่ควรวางอยู่ตรงกลางค่ะ

จากในเรื่องของทำเลห่วงจุ้ยที่ดีแล้วนะคะ

เพราะว่าร้านนี้ค่ะเขาพิงทิศตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นทิศธาตุดินนะคะ

สัญลักษณ์ของเขาก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ
ถือว่าถูกฉลกอย่างยิ่งค่ะ

ถนนเส้นนี้ค่ะมีรถสัญจรอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ

ถ้าสังเกตนะคะทางนั้นนะคะ
เนี่ยมันจะตัดมาเขาเรียกว่าเป็นโค้งเฉือนนะคะ

และเหมาะสำหรับการค้าขายอย่างยิ่งนะคะ
จากในเรื่องของแนวถนนแล้วนะคะ

ใครที่อยู่บริเวณโค้งเชื่อเฉือนเนี่ย

ที่จะสามารถสร้างกำไรจากการค้าการขายได้มากเลยค่ะ

จากหมอไก่พอพาทินีมากเลย

เอาเคล็ดลับไปปรับใช้กันได้เลยค่ะ
ดีแล้วผมจะให้หมอไก่ช่วยดูเรื่องของห่วงซุ้ย

ตายยากนี่ชมนะเนี่ยนี่อวยพร ชม

จะพาคุณผู้ชมแล้วก็แม่เนยและพี่อาร์มนะครับไปดูธุ
กิจที่สามารถทำเงินได้ถึงเดือนละ สิบหกล้านบาท ครับ เดือนละ โอ้ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พี่ป้องครับครับเขาทำธุรกิจอะไรครับ อยากดูมากเลยเร็วๆเลยค่ะเร็วๆเลยค่ะแม่อยากรวยสิบหกล้านอันนี้ยังไม่ทำอะไรคือจับนิดเดียวใช่ อันนี้เป็นอะไร ว่าแล้วทุกคนต้องอยากรู้เพราะว่าพี่เองก็อยากจะรู้ ครับ
ไปดูกันเลยครับ ไปเลยค่ะ สวัสดีนะครับ ผมสมเกียรติลำพันแดงนะครับ หรือสมเกียรติผักอร่อย เป็นเจ้าของฟาร์มไม่ตั้งใจนะครับทำเกษตรปลูกผักทุกอย่างนะครับผม

ตอนนี้ที่ปลูกอยู่ก็จะเป็นต้นอ่อนทันตะวันต้นอ่อนผักบุ้ง

กะเพราใบโหระพาพริกมะนาวมะพร้าว ตอนนี้ธุรกิจที่เรา

เรื่องของผลผลิตที่เราผลิตเอง

ในพื้นที่ที่มีมาตรฐานเดียวกับเราก็คือมาตรฐานการเพาะปลูกพืชผลผลิตแล้วก็ยอดขายต่อเดือนตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่าล้านสิบกว่าล้านสิบกว่าล้านนะครับผม
แล้วก็กลุ่มร้านอาหาร อ่าภัตตาคารร้านอาหารนี่ก็จะเป็นพวก
เป็นตลาดค่อนข้างจะแน่นอนนะครับตลาดที่เราทำอยู่
ครับสำหรับรายได้เดือนหนึ่งสิบกว่าล้านนะครับ
ว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบเป็นรายได้ที่ดีที่ที่งามมาก
แต่ว่ากว่าจะมาถึงณจุดนี้ได้นะครับ
เราก็ต้องผ่านเรียกว่าอุปสรรคต่างมากมาย
ในเรื่องของตั้งแต่การดูแลผักทำยังไงให้มีคุณภาพ
เกษตรกรที่เก็บมาแล้วเนี่ยผักอาจจะขาดคุณภาพขาดความต่อเนื่อง
ตรงนี้ก็เป็นปัญหาหลักเลยในเรื่องของการทำธุรกิจของผมนะครับ
เราตัวเราเองเนี่ยก็เลยต้องกลับมาเป็นเกษตรกร
กลับมาเป็นต้นน้ำกลับมาเรียนรู้วิธีการเพาะปลูก
เราจะได้นำความรู้ตรงนี้กลับไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกร

และตัวเราเองเนี่ยก็จะได้สินค้าผักที่มีคุณภาพ
ส่งให้กับลูกค้าผู้บริโภคอย่างแท้จริงครับ
สำหรับเทคนิคที่สมเกียรติผักอร่อยแล้วที่ฟาร์มไม่ตั้งใจของเรานะครับ
ตลาดเนี่ยต้องการสินค้าที่ดีและมีคุณภาพและมีความต่อเนื่อง

เราก็เลยเริ่มมีการผลิตพืชที่เป็นพืชรายวัน
พืชรายวันเนี่ยที่สามารถที่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกวัน
ก็จะมีต้นอ่อนทันตะวันนะครับต้นอ่อนผักบุ้งจีนแล้วก็ถั่วงอกนะครับ
แล้วก็มีพืชรายเดือนซึ่งผลผลิตเนี่ยอาจจะหนึ่งเดือนเก็บได้หนึ่งครั้ง
พืชเดือนนะครับที่เราของเราก็จะมีผักบุ้งจีนนะครับแล้วมีผักกวางตุ้งนะครับ
วางตุ้งใบแล้วก็กวางตุ้งไต้หวันหรือกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ
แล้วก็จะเป็นผักคณะผักชีนะครับขึ้นช่ายนะครับผม

ผักปีของเราเนี่ยที่เราปลูกไว้ก็คือจะเป็นมะนาวนะครับ
เหมือนว่า สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยเราก็จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา

นี่ก็จะเป็นจะเรียกว่าเป็นเทคนิคก็ได้นะครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการครับ
นอกจากในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการวางแผนด้านการตลาดแล้วเนี่ย
เราก็ยังมีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ฟาร์มของเรา
ก็คือในเรื่องของการปรุงดิน
การปรุงดินนะครับดินที่เราไว้สำหรับปลูกพืชชนิดต่างเนี่ย
เราก็มีส่วนผสมซึ่งเป็นสูตรของเราที่นี่

สิ่งที่มีประโยชน์ต่อพืชก็คือเขาเป็นเรียกว่า
เป็นธาตุอาหารหรือเป็นปุ๋ยชีวภาพ

เราก็เลยลองเอามาปรุงใส่ตั้งแต่ในดินเลย
ลำต้นเนี่ยเขาจะอ้วนกินไปมันจะกรอบ

ที่ใส่ลงไปในดินนะครับผมของเราเนี่ย

ของเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองหลักนะครับ

ดินเพาะเนี่ยเราจะเรียกว่าวัสดุเพาะนะครับ

แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวน้ำ
ตอนแรกเราใช้เป็นน้ำจุลินทรีย์เฉยๆนะครับ

ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการทำดินปลูก
ดินปลูกของเราเนี่ยเราก็จะใช้หน้าดินปุ๋ยหมักมะพร้าวสับ
มะพร้าวสับเนี่ยจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างดินนะครับ
พืชเนี่ยรากของเขาเนี่ยสามารถชอนชัยไปได้
ทำเสร็จสับเรียบร้อยเราก็จะได้ดินออกมา

ทำให้ผลผลิตเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี
ตัวผมเองนะครับก็อยากจะฝากข้อคิด
ไม่ว่าคุณจะมีทุนน้อยหรือทุนมาก
แต่สิ่งที่มีเท่ากันก็คือใจว่าเรามีใจเหมือนกัน

เป็นไงบ้างครับทุกคนปรบมือสิครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ภูมิใจมากอะมีหุ้นใช่ป่ะ

คือคุณพี่สมเกียจนะครับถือเป็นตัวอย่างของนักสู้เลย

ถ้าไม่มีความมุ่งมั่นมุมานะตั้งใจแข็งขันอดทนนี่

ถ้าในวันนี้พี่สมเกียจเขายังทำได้
มันก็แปลว่าในวันหนึ่ง
ยังไม่หมดนะครับผมอยากจะให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่าง
คนที่เขาเนี่ยครับเอาความชอบส่วนตัวเนี่ย
มาต่อยอดสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเอง
ชอบถึงขั้นที่ว่าลาออกจากงานประจำ
เพื่อมาทำสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยล่ะครับ

หมูกรอบย่างเตาถ่าน

มันน่ากินมากจริงคุณผู้ชม
คุณพี่อุดรเนี่ยวันหนึ่งแกปิ้งไอเดียคิดขึ้นมาได้ว่าอยากจะมีธุรกิจเล็กเป็นของตัวเอง
สุดท้ายไปเอาธุรกิจที่ตัวเองชื่นชอบที่

ก็มีโจทย์นะทั้งสองท่านนะจะทำยังไงให้หมูกรอบแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขา อ่าถูก
ไปตกผลึกที่การเอาหมูกรอบมาย่างโดยใช้เตาถ่าน นี่แปลว่าพี่อุดรแกต้องมีความแบบ
ตั้งใจและชอบจริงจริงแล้วไม่ได้แค่ปังแค่นั้นนะครับ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับเดี๋ยวผมจะไล่เลี่ยงให้ฟังแบบนี้นะครับ
พี่แกเนี่ยไปเลือกซื้อหมูสามชั้นที่เนื้อมันต้องเยอะกว่ามันนะ
จะทำให้หมูเนี่ยนะฮะมีความกรอบและมีความนุ่มครับ
นำมาหมักกับน้ำหมักสูตรของทางร้านเขา
เสร็จแล้วนำไปย่างในเตาถ่านย่างพอให้หนังมันตึงก่อนครับ
แล้วก็ตามด้วยเอาไปปักหนังหมูจิ้มให้มันเป็นรู
เพื่อเวลาที่เราจะเอาไปทำการย่างต่อมันจะฟูกรอบ
ให้ทั่วแล้วเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือน้ำส้มสายชู
ทาลงไปเลยครับบริเวณหนังที่เราพักเอาไว้แล้วก็แช่เย็นไว้หนึ่งคืน
พอเช้ามาอีกวันเอาไปลงย่างเป็นเวลาสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
เสร็จกระบวนการ แล้วมีวิธีสังเกตยังไงครับพี่ฮาว่ามันโอเคมันสุกได้ที่แล้ว สังเกตได้ดีสองตามองไปเลย มองไปที่ภาพยนตร์หมูหนังหมู ถ้าหนังของมันแห้งก็แสดงว่าโอเคใช้ได้ ครับ ครับ
ซึ่งพี่อุดรแกบอกว่าในการย่างหมูหนึ่งครั้งจะได้หมูกรอบออกมาสอง
แบบแบบที่หนึ่งนะครับก็คือแบบฟูครับคือหนังมันจะฟูฟ่อง
แบบที่สองคือกรอบแก้วกับแก้วก็คือหนังมันจะออกมาแบบหมูหัน
ลูกค้าจะชอบแบบไหนก็เลือกตามต้องการ เรื่องของราคานะครับ บางนิดนึง
หมูกรอบย่างหนึ่งกิโลกรัมสี่ร้อยแปดสิบบาทครับแล้วนอกจากหมูกรอบย่างที่ถือว่าเป็น
ซึ่งขายดีไม่แพ้กันครับโดยขายอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยแปดสิบบาท
ถือว่าเป็นอีกอย่างที่รับรองได้เลยว่าถ้าคุณกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้าน
คุณจะต้องบอกเลยว่าอร่อย
ป๊าครับอยากรู้มากเลยว่าเขาทำเงินได้เดือนละเท่าไหร่ครับ
ค่ะอยากรู้ด้วยค่ะ โอ้โห

ใครสนใจติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊ค หรือโทรไปตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลย
คุณผู้ชมครับคุณก็เช่นกันนะค้นหาความชอบของตัวเองให้เจอแล้วลงมือทำ
แน่นอนว่าเศรษฐีคนใหม่เมืองไทยต้องเป็นคุณต้อง เป็น คุณ
ส่วนวันนี้ครับช่วงชี้เป้าเป่าตุงของผมนะฮะ
จะมีช่องทางทำเงินเกี่ยวกับว่าเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายฟรีตามฤดูกาล
มันคือเรื่องของแม่ลงแม่ลง

นี่แหละครับเห็นก้มยังไงกันอยู่นะฮะ
ชาวตำบลคลองใหญ่นะครับจังหวัดจันทบุรีทั้งสองคนรู้ไหมเขากำลังหาอะไรอยู่

ตัวจักรจันทร์ครับคือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนนะครับของทุกปีเนี่ยนะฮะ
คือช่วงที่เราสามารถจะพบเจอจักรจันทร์ได้มากที่สุดครับ
แต่ว่าแอบเห็นนะคะว่ามันมีจักรจันทร์ที่มีตัวสีขาวด้วยเหรอคะ?
มันคือไฮไลท์เลยครับตัวมันเนี่ยนะฮะลอกคราบแล้วใหม่ใหม่
แล้วชาวบ้านจึงมีศัพท์เรียกครับว่านางฟ้า
น่ารักอะแต่ว่ามีสองคำถามอยากรู้ค่ะว่า
คืนนึงเนี่ยเขาหาได้เยอะไหมแล้วก็เขาเอาไปขายที่ไหนคะ
คืนคืนนึงต่อคนก็คงได้หาได้สักประมาณแปดถึงสิบกิโลกรัม

สดนะที่ ไปขาย ตัวสีขาวๆที่เราเรียกว่านางฟ้าเนี่ยเขาขายอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยบาทนะ ส่วนตัวสีน้ำตาลเนี่ยขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยห้า สิบบาท ชาวบ้านนะฮะเขาจะนำเอานางฟ้าไปทำการผัดกะเพรา ใช่ทำ ไปเลย นางฟ้าค่ะ ครับ ราคา ดีเลย โอ้ราคาดีนะคะ เนี่ยค่ะ อื ม ครับ โอ้ยมันดูน่ากินมากค่ะ เรียบร้อย เสร็จนอกจากผัดกะเพราแล้วเนี่ยนะครับยังมีไข่เจียวจักจั่น แล้วก็จัก จั่นทอดกรอบด้วย ครับ เออน่าทานค่ะ อืมโอกา อะ
ทำเงินนะคะก็อยู่ใกล้ใกล้มือใกล้ใกล้พวกเรานี่เองค่ะ ถูกต้องครับ

จากชาวบ้านจะทำผัดกะเพรานางฟ้าไว้กินเองแล้วนะ
อันนี้ผมแนะนำทำขายหาของกินยากแบบนี้
จานละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท

โอ้โหไหนก็พูดถึงเรื่องของกินแล้ว

จะพาไปทำความรู้จักกับปลาท่องโกที่ขายดิบขายดีมาก
มานานกว่าห้าสิบปีห้าสิบ

ไม่ถึง
เขามีแถมรางวัลมิชลินไกด์สองปีซ้อน

วันวันหนึ่งครับเขาขายได้อย่างน้อยเนี่ยฮะ
ไม่เคยต่ำกว่า สองพัน ตัว

ถ้าทุกคนอยากรู้
ต้องดูเรื่องนี้

เขามาจากนิตยสารต่างประเทศฉบับหนึ่ง
หลังจากนั้นสามเดือนอยู่ในหนังสือมิชลิน

ขึ้นมาคุยกับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ร้านนี้เนี่ยเป็นที่ฮิตฮอตมากในเยาวราช

หมดปลาท่องโกไปกี่ตัว

เห็นบอกว่าของเราเนี่ยไม่ธรรมดา

ได้รับการการันตีจากต่างประเทศ

เย็นวันหนึ่งมีต่างชาติคือฝรั่งสามคน

แล้วเขาก็ไปนั่งกินริมถนนนั่นแหละครับพอกินปุ๊บเขาก็จะเดินขึ้นมาถามนู่นถาม

ถามเขาขอโทษครับคุณมาจากไหนเขามาจากนิตยสารต่างประเทศฉบับหนึ่งหลังจากนั้นสามเดือน ก็อยู่ในหนังสือมิ อ่า
ชลิน โอ้ ปีแรก สองพันสิบแปด ครับผม เท่านั้นไม่พอปี สองพันสิบเก้า ยังได้อีก
ปลาท่องโกของเราต่างจากที่อื่นยังไง

แล้วรสมันจะกลมกล่อมมันจะเค็มนิดนิด

หมักนวดแป้งน้ำมันเราก็จะเปลี่ยนตลอด

รุ่นที่สี่เหมือนกับเพิ่มมูลค่าให้ตัวสินค้าปลาท่องโกเรา

สิ่งที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจจริง

รายละเอียดเล็กน้อยเราต้องใส่ใจมัน

มีอะไรอยากจะบอกคนที่ทำธุรกิจในช่วงนี้ไหมฮะ

มีทางออกแล้วแป๊บนึงเนี่ยตอนนี้มันจะเริ่มผ่านไป
อืมอยากจะให้ส่งกำลังใจ

กว่าจะประสบความสำเร็จได้มันต้องใช้เวลา
๒๖ปีผมก็ต้องมีความขยันแล้วก็อดทน
ถึงจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้

สักถุงหนึ่งสักถุงหนึ่งบอกเลยว่าราคาไม่แพงถุงเล็กถุงใหญ่ยังไง ชุดเล็กห้าสิบบาท แล้วนอกจากนี้ยังมีอะไรอีก ชุดเล็กห้าสิบบาทครับ ชุดใหญ่เจ็ดสิบ มีน้ำเต้าหู้เย็น
ด้วยครับ มาแล้วน้ำเต้าหู้เย็น แล้วยังไม่หมดมีข้างหลัง ปาท่อง

เอาจริงกับปลาท้องโกย่าง
ซึ่งเป็นรุ่นลูกแล้วนะที่มาสืบต่อจากคุณพ่อคุณพ่อน่ะขายเป็นปลาท่อง
ยาวนิดนึงไม่เป็นไรเรารอได้นะครับกับปลาท่องโกย่าง

สดใหม่ใหญ่หนาสี่คำสั้นผมเคี้ยวไปแต่ละคำ
กัดไปแต่ละทีฟินไหมฮะรู้สึกได้ฟินมากมาก
มันเป็นปลาต้องโขที่แป้งบางแล้วมันกรอบนอกนุ่มในจริง
จริงค่ะถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่ขายได้แบบว่าวันละสองพันตัวขนาดนั้น
จริงครับใช่แล้วครับทั้งสองท่านครับ เรื่องราวดีๆยังไม่จบ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ พักกันสักครู่เดียวค่ะ ครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ช่วงหน้ากลับมารวยกันต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เนยเสียงอะไรเนี่ย
เสียงท้องผมเองผมท้องร้องแล้วครับหิวครับ เสียงดังมาก
นี่พี่อามเพิ่งสี่โมงหิวอะไรเบอร์นี้ครับ
กิจกรรมเยอะแล้วข้าวเนี่ยนะครับยังไม่ตกถึงท้องเลยครับ
สงสารอะหิวเบอร์แรงขนาดนี้นะคะเดี๋ยวแม่จะพาไปกินกะเพรา
แต่ต้องร้านนี้เท่านั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ
คิดถึงกะเพราต้องกะเพราร้านเฮียป๊อปป๊อปกะเพราจับกัง

ป๊อปกะเพราจับกังเรามีเมนูกะเพรามากกว่าสามสิบเมนูครับ
ส่วนเมนูอื่นเราก็มีข้าวผัดต้มยำข้าวผัดผงกะหรี่
อ่าที่แบบว่าเพิ่มมาใหม่ไม่ค่อยเหมือนใครเรายังมีพวกผัดกระเทียม
ผัดพริกเผาอ่าผัดพริกแกงแต่เราจะเน้นกะเพราเป็นหลัก
ค้าประจำเลยแหละว่ากันได้ เด็กจะสั่ง combo ชุดใหญ่อ่าเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเอาไอเดียตรงนั้น
ร้านเก่าจากข้าวจานละสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาท
ผมปรับราคาขึ้นห้าบาทแต่ให้ให้ข้าวข้าวแบบเยอะเลยพูนพูนจานอะ
บางคนเขาทานไม่หมดบางคนทานเหลืออะไรอย่างนี้
แม่เห็นแม่ร้องไห้ แม่บอกว่าร้านเราไม่อร่อยแล้วเหรอ
ร้านเราเนี่ยถ้าเกิดคิดว่าไม่อลังการงานสร้าง
เราก็เพิ่มกลับได้ที่นี่เราเพิ่มกลับเป็นขีด

แต่ขีดนี่ขีดขีดจากของสดนะไม่ใช่ขีดจากของผัดแล้วนะ
ก็เริ่มต้นตอนเรียนจบมาใหม่แล้วก็ไปช่วยอา
คุณอาที่เลี้ยงดูมาเนี่ยแหละทำบัญชีก็ทำได้อยู่ประมาณสักปีหนึ่ง
เราก็ไม่เข้ากับเราเราเป็นคนรักอิสระ
ไม่ชอบเป็นลูกน้องใครเรามีไม่หัวเราไปไกลแล้วอะ
เราคิดนู่นคิดนี่ได้แล้วแหละก็เลยมาอยู่กับแม่
แม่ทำข้าวต้มกุ้ยก่อนแล้วก็พอยุคสมัยเปลี่ยน
ก็มาเป็นร้านอาหารตามสั่งก็จะสามสิบห้าปีแล้วเปิดร้านอาหารเนี่ย
ตอนที่อยู่กับแม่นี่ก็ลองหลายอย่าง
เคยทำร้านกาแฟ อ่าทำข้าวไข่เจียว
ไม่ถึงกับขาดทุนแต่มันไม่โตอะมันไม่มันมันไม่สามารถ ทำให้เรา
ประสบความสำเร็จได้ เราก็ลองลองจนมาลองป๊อปป๊อปกะเพราจับกัง แต่จังหวะดีคือได้ลูกน้องที่ดี พอเราสั่งปุ๊บ
เขาตอบโจทย์ได้ ตอนนี้มันก็

จริงหมดไปครึ่งถาดแล้วเนี่ย

แล้วก็ลืมแขกรับเชิญของเราเลย

นี่ เลย สวัสดีค่ะสวัสดีครับ

จุกๆในวันนี้นะคะป๊อปป๊อปกะเพราจับ
ขอบพิคับ

อร่อยมากมากเลยครับแล้วหลากหลายมากคือ
เพิ่งเคยทานครับกะเพราไข่ปลาหมึก

ไก่ของเรามีท้องท้องปลาแซลมอนเกี๊ยวซ่า

ดอรี่ หอยลาย
แล้วก็เมนูที่เราเคยมีมาก็มีหอยเชล

คือเราอยากทานอะไรเราก็ใส่ไปในเมนู
เลยฮะเมนูยอดฮิตนี่เป็นกะเพราไข่ปลาหมึกครับ
ค่อนข้างยากเนื่องจากไข่ปลาหมึกราคามัน

คนที่เอามาทำมันก็ ไม่ค่อยกล้าสู้
แล้วก็ตั้งราคาสูงก็สำหรับผัดกะเพรา
มันก็ไม่ค่อยน่าจะทานน่าซื้อแล้วครับ

เราล้างเมือกออกก่อนแล้วก็ค่อยเอามาทอดแล้วก็ผัด

ก็ไปเอามาช่วงเย็นเลย
มาถึงแผงปุ๊บเราก็รับต่อจากเขามาเลย

ส่วนเกี้ยวซ่านี่เราใช้ไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่
คือเวลาไปทอดมันจะได้กรอบเรื่อง
เรื่องพวกตูดไก่ย่างกับไก่ย่างเนี่ยเฮียเป็นคนชอบกินไก่ย่าง
ก็เลยเอามาใส่ในกะเพราแล้วสรุปสรุปว่าพอผัดแล้วมัน work
อ่าเฮียก็เลยเอามาใส่ในเมนู ก็ออกนะ วันละวันละโลสองโลได้นะ
คนน่าจะชอบลองอะใครที่ลองแล้วติดใจเขาอาจจะสั่งต่อไปเรื่อย
แล้วจะบอกว่าถาดใหญ่ยักษ์มากมากค่ะครับเริ่มขายกันที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสามครับอย่างไข่ปลาหมึกอย่างนี้ก็หกสิบสามบาท
สิบสามเอาจากอันนี้คืออันนี้ตูดไก่ครับห้าสิบสามห้าสิบสามบาท
ครับผมแล้วก็มีทะเลนี่เจ็ดสิบสามครับ อ๋อก็แล้วแต่ราคาตามวัตถุดิบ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
อ๋อกำไรสามบาทครับ จริงจริงเหรอคะเนี่ย ครับ กำไรสามบาทเหรอครับ
ใช่ครับเราเน้นปริมาณครับ ใช่ครับ เราเน้นปริมาณด้วย
ก็เลยชื่อว่าปริมาณเยอะก็เลยชื่อว่ากะเพราจับกัง คือเรียกว่าใครมาทานเนี่ย ใช่ครับใช่ครับ
ต้องอิ่มกลับไปแน่นอนครับผม
จริงนะผมเคยทานแต่บะหมี่จับกังนี่ครั้งแรกเลยที่ทานผัดกะเพราจับกัง
ครับ พี่ป๊อปขายอยู่ที่ไหนคะ เรามีห้าสาขาแล้วครับ มีอ่าหอการค้า ครับ ค่ะ
มอจันเกษมประชาชื่น ทาวินทาวน์ แล้วก็น้องใหม่ที่บางแสนครับ ครับ อ่า ค่ะ อ๋อ

ครับผม ใช่นะครับเมื่อกี้เฮียป๊อปบอกว่าหน้าร้านเนี่ยมี ห้า สาขา แล้ว Delivery เนี่ยก็มีอีก ห้า หมายความว่าตอนนี้มีทั้งหมดแล้ว สิบ สาขาแล้ว ไลน์แอดร้อยเมนูครับ ครับผม ค่ะ ครับผม
สาขาเราจะมีสองแบรนด์ ก็คือแบรนด์หน้าร้านกับแบรนด์ ข้าวกล่อง มันเป็นเทคนิคการขายครับเราจัดใส่กล่องได้ไม่เท่ากับหน้าร้าน ครับ ครับ มันไม่ใช่แบรนด์เดียวกันเลยครับ อ๋อคือหน้า ร้านเรามันเป็น มาเสิร์ฟเป็นถาดเป็นใหญ่อ๋อ คือหน้าร้าน จะอ่า
ใช่มันจะเยอะกว่าครับ ใช่ครับใช่ครับ แบบกล่องเนี่ยมันจะน้อยกว่าหน่อย อ๋อก็เลยแยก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

ทำงานวันละ สามสี่ ชั่วโมงพอครับอย่าไปทำเยอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้นี่พี่ พี่โชว์ขิงมากเลยนะ แถวบ้านเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าโชว์ขิง ทำงานวันละกี่ชั่วโมงนะครับ โอ้นี่ดีจังเลยไอดอล ค่ะ นะ เข้าร้านวันละ สามสี่ ชั่วโมงครับ
และที่เหลือเราก็บริหารดูตัวเลขดูการจัดซื้อจัดส่งแค่นั้นเอง
เราไม่ต้องไปนั่งผัดนั่งทำให้มันเหนื่อย แล้วคนผัดคนทำให้เรานี่ใครครับ
อ่าเป็นหุ้นส่วนครับเป็นหุ้นส่วน ใช่ ครับเป็นหุ้นส่วน หุ้นส่วน
ส่วนยังไงคะมันไม่เหมือนกันนะหุ้นส่วนกับพนักงานครับ
ใช่ครับ ก็เราให้ให้หุ้นส่วนเขาไปเลยทุกสาขา ยังไงครับ
แต่มีหุ้นส่วนหลักหลักอยู่คนหนึ่งครับ อ่าใช่ครับ หุ้นส่วนหลักหลัก

เขาเป็นคนต่างด้าวขยันมากขยันขันแข็งมากแล้วก็
ผมเห็นมาตั้งแต่อยู่ร้านสมัยอยู่ร้านกับคุณแม่ ผมก็เลยดึงมาเป็นหุ้นส่วนกัน ครับ
คือให้เงินเดือนเขาด้วย ให้หุ้นส่วนด้วย เพื่อเพิ่มแรงจูงใจให้เขาเนี่ย ค่ะ ใช่ครับ
เรียกว่าทำให้เราเต็มที่ใช่ครับแล้วก็ไม่ไม่โกงเราอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับเป็นเทคนิคครับชื่อคุณพี่อะไรครับชื่อทงเลครับพี่ทงเล
ทงเลค่ะฟังชื่อแล้วของชาวเมียนมาแน่เลยอ่าใช่ครับใช่ครับผม
อยากรู้ว่าสัดส่วนเป็นยังไงคะกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ทุกสาขาเลยครับทุกแบรนด์
อะไรทุกยี่ห้อที่ผมจะเปิดแล้วก็ในอนาคตด้วยสิบเปอร์เซ็นต์ทุกสาขาครับ
เดียวไว้ใจเขาได้เหรอก็เปรียบเสมือนเหมือนร้านเขาเองอะครับ
ใช่เพราะเขามีหุ้นอยู่แล้วเขาก็ไม่ไปมองอย่างอื่น

ทำให้ได้มากขึ้น ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น อืม

พวกเราก็หุ้นสักสิบเปอร์เซ็นต์ ผมผม

ค่ะคือมันทำให้แบบว่าพนักงานที่ดูแต่ละสาขาเขาทุ่มเทจริง
ตัวเลขบอกได้ไหมฮะว่ายังไงช่วงนี้มีห้าสาขา

ก็คือได้ทั้งเงินเดือนแล้วก็ปันผลจากหุ้นนั่นเอง
ใช่ครับ ผมดีจังเลยอะต้องบอกว่าธุรกิจโตได้นะคะลูกน้องก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน
เรายิ่งให้ใจเขาเขาก็ยิ่งทำให้เราแล้วก็ได้กลับมาถูกไหมคะเฮีย
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องนะฮะเล่าถึงพี่ทงเลมานานนะครับ
อยากเห็นฝีมือลีลาการผัดของเขานะการบริหารงานของเขา
ที่ช่วยเฮียป๊อปนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อทุงเล่ครับผมเป็นผู้สอบปปลากระเป๋าจากกันครับ ผมมาอยู่ตั้งแต่ปีที่น้ำท่วมน่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมเข้ามาอยู่กับเจ๊แม่เฮียน่ะอ่าเจ๊ตู้กับจามเชียร์ลาเกี้ยวลาจานถูถูร้านน่ะ ประมาณ
สองปีเฮียก็เข้ามาดูแลไทยเจ๊ครับผมเฮียเข้ามาก็
ผมก็เสือหา เมนูนี้ผมไม่ได้ฝึกผมดูว่าเมนูนี้เขาใส่อะไรมาก

เราไม่ได้มาทำงานว่าเราจะพังแค่วันนี้

เดี๋ยวผมจะไปดูครับทำอะไรไหมครับผม
เวลาเอาด้วงมาก็มาเสียตัวนี้
แล้วก็ไปที่ของจากคือขอ

เฮียก็ไม่รู้เวลาเปิดร้านก็เฮียก็ชูแต่หน้าร้านเนี่ย

แกที่แม่แม่เฮียน่ะได้ได้ความรู้ก็แม่เฮียสอนสอนผมมาตลอด
แม่แม่เฮียก็เป็นเจ๊ที่เราน่าถือเขาดีมากๆอันไหนที่ไม่ดีเขาก็ไม่สอน

ผมก็อยู่กับเฮียผมก็ทุกวันนี้ผมดีขึ้นแล้วครับผม

ผมได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆเดี๋ยวผมไปให้ตังค์นะครับผมขอบคุณครับ
ก็อยู่กับเฮียแบบนี้แหละอยู่กับเฮียยาวอย่าอยู่กับเฮียแบบนี้แหละ
อยู่กับเขาทำให้เราดีขึ้นวันนี้เราก็ต้องอยู่กับเขา
เฮียก็รวยผมก็ต้องรวยตามเฮีย

เดือนละสองครั้งแม่ก็สองเดือนสามเดือนสองครั้ง
อย่างที่เฮียป๊อปบอกนะคะว่าได้เจอลูกน้องที่แบบขยันมากขยัน
ยากนะคะที่เราจะเจอลูกน้องประเภทแบบนี้
แล้วก็ไว้ใจที่จะฝากธุรกิจไว้กับเขาได้
พี่ทงเลเนี่ยได้หุ้นสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะครับแล้วเด็กในร้านครับ
ได้สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เฮ้ย
ช่วงที่แล้วฟังวิธีคิดของเฮียป๊อปบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
มาติดตามเรื่องราวการสร้างร้านป๊อปป๊อปกระเพราจับกัง
โด่งดังกันต่อเลยครับ ยังไม่พอครับ
บอกว่าพี่ทงเลเนี่ยได้หุ้นสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะครับแล้วเด็กในร้านครับ
ได้สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน และชุดที่ขายดีนี่บอกว่ามีการแบ่งด้วย เฮ้ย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
ครับแล้วก็มีอ่าตำแหน่งหัวหน้าแต่ละแผนก ค่ะ อ่า
ก็เป็นเงินเงินส่วนแบ่งนิดนิดหน่อยหน่อย แล้วก็ถ้ายอดขายดีดี อ่า
ถ้าสมมุติเราได้เป้าปุ๊บก็ห้าสิบร้อยหนึ่งทุกวันทุกวันอย่างนี้ฮะ
เป็นแรงจูงใจเป็นแรงจูงใจผมว่าเป็นวิธีที่ดีสุดยอด
เพราะว่าทุกคนจะรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของกิจการไปด้วย
เป็นส่วนหนึ่งของกิจการนะคะ ปัจจุบันเรื่องของโควงโควิด
ผลกระทบกับเขาบ้างไหมเนี่ยหรือว่าไม่ต้องกังวลเลย
อ่ามีครับมีครับมีผลกระทบกับเราพอสมควรครับ ครับ
ก็ตอนแรกเราตั้งเป้าไว้ว่าสิบสาขาภายในหนึ่งปีครับตอนนี้เราก็ไปได้แค่ห้า
ขายได้ช้าหน่อยครับครับผมก่อนช่วงโควิดนี่แบรนด์ไอแอดกับแบรนด์ป๊อปป๊อปนี่
อันไหนยอดเยอะกว่ากันครับ ก่อนโควิดนี่อ่าน้าแอดก็เยอะครับ เยอะกว่า
เพราะคู่แข่งเรายังไม่ค่อยมี อืมอ่าพอช่วงโควิดมาก็ดรอปลงหน่อยเพราะเรามีคู่แข่ง
ครับเพราะทุกคนก็หันมาทำธุรกิจออนไลน์ขายอาหารดิลิเวอรี่กันหมด
ได้สบายเลยใช่ครับผมก็เร่งเร่งเปิดสาขาไปเรื่อยครับ
แล้วเห็นว่าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง

อันนี้คือนานแล้วหรือว่าเพิ่งพัฒนาขึ้นมาครับ

หิวตอนไหนก็สั่งตอนนั้นได้เลย
รู้สึกว่าเฮียขี้เกียจตรงไหนเนี่ยเป็นคนขยันนะครับ เป็นคนขยันนะ
คือเอางี้แบ่งงานกันทำนะฮะเป็นหุ้นส่วนกันนั่นแหละ
ขยันไปคนละแบบครับอย่างเฮียป๊อปเนี่ยก็ผู้บริหารไปนะครับ
วางระบบร้านให้เป๊ะออนไลน์หลังร้านให้ทุกอย่างให้มันแบบว่าลงตัว
ครับผมแต่เห็นว่ายังมีอีกหนึ่งโปรเจกต์แหละครับ
ป๊อปครับเกี่ยวกับอาหารอีกไหมครับใช่ครับเกี่ยวกับอาหารครับ
แต่เราจะเปิดง่ายขึ้นสไตล์แบบข้าวไข่เจียวตามหัวมุมถนน
แต่เราไม่ได้เปิดข้าวไข่เจียวนะครับเราเปิดกะเพรา
แต่เราเน้นแค่หมูสับกับไก่อืมอ๋อใช่ครับกะเพราหมูสับกะเพราไก่
ครับแล้วก็มีของทอดนิดหน่อยครับมีหมูทอดน้ำปลาครับ
ข้าวไก่เกลือ เฮ้ยแต่เป็นเมนูที่แบบทานง่ายแต่อร่อยนะ
แต่หลักหลักคือจะไปขายตรงไหนนะครับ ทุกหัวมุมถนนนะครับ

คือไม่ได้เป็นร้านห้องแถวหรอก เป็นคล้ายๆรถเข็นตาม

ใช่ครับเน้น volume เน้น volume

ป๊อปนี่สังเกตเลยเป็นแนวเป็นสายที่ว่า
เน้นเข้าถึงผู้คนเยอะบ้าง
แล้วก็เมนูก็เป็นเมนูที่แบบกินง่าย

สมัยนี้มันไม่ได้ทำธุรกิจกันง่ายหรอกครับหาเยอะอุปสรรคก็มี
ในมุมมองของเฮียป๊อปคิดเห็นยังไงกับการทำธุรกิจในยุคนี้
ทุกธุรกิจมีมีโอกาสหมดแค่เราจับจุดให้ได้ครับ
แล้วก็ออนไลน์ตอนนี้สำคัญมาก
เฮียป๊อปครับถือว่าโชคดีมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ
ช่วยเหลือนะครับและสนับสนุนบวกกับคุณป๊อปเองนะครับ
มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะเราก็เลยได้เห็นป๊อปป๊อปกะเพราจับกัง
และน้าแอดตามสั่งร้อยเมนูกว่าสิบสาขาในวันนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณเฮียป๊อปจากป๊อปป๊อปกะเพราจับกังนะคะ
ที่มาเปิดเผยเคล็ดลับการทำธุรกิจให้กับเรานะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียนะครับที่ให้โอกาสกับเราได้มาพูดคุยกันในวันนี้